มีเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดเลยนะคะหนุ่มวัยยี่สิบหกปีค่ะ
คุณผู้ชมคะเขาดื่มสุรากับเพื่อนจนเมาแล้วก็ชวนให้ไปอาบน้ำกัน
อาบน้ำในหนองน้ำสาธารณะแต่ปรากฏว่าพลัดตกแล้วก็ลื่นลงไปในหนองน้ำ

นางจำปาพลรักษาแม่ของนายอิสรพงศ์อายุยี่สิบหกปี
อยู่บ้านบงตำบลนาโป่งอำเภอเมืองเลยก็ร้องไห้อยู่ข้างศพลูกชายค่ะ
หลังจากนายอิสรพงศ์จมน้ำเสียชีวิตนะคะ
คือก่อนหน้านี้นายอิสรพงศ์ได้ไปดื่มเหล้ากับเพื่อน
แล้วก็เมาแม่บอกว่าแม่เตือนแล้วว่าอย่าไปไหนนะ
ชวนกันไปชวนกับเพื่อนไปที่หนองน้ำสาธารณะของหมู่บ้านนะคะ

ระหว่างที่ถอดเสื้อผ้าปรากฏว่าลื่นพลัดตกลงไปในหนองน้ำ
กระโดดลงไปดึงขาเอาไว้แต่ไม่ทัน

นักประดาน้ำใช้เวลางมหาประมาณชั่วโมงหนึ่ง
สุดท้ายก็พบว่าจมน้ำอยู่ในหนองน้ำห่างจากฝั่งไปประมาณสามเมตร
พ่อแม่ของนายอิสรพงศ์ผู้เสียชีวิตก็เล่าให้ฟังว่าตัวเองมีลูกสองคน

เคยมีภรรยาแต่ว่าเลิกกันไปนานแล้วไม่มีบุตรด้วยกันนะคะ
แต่ว่าลูกคนโตคนนี้ชอบดื่มเหล้า

คุณแม่บอกว่าตักเตือนแล้วอะไรก็แล้วพอเตือนลูกก็จะอารมณ์ฉุนเฉียว
จริงแล้วก็ไม่มีโรคประจำตัวอะไร
สุดท้ายมาเกิดเหตุสลดเพราะว่าเมาแล้วก็พลัดตกลงไปในหนองน้ำนะคะ